คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ผิดที่หมาหรือคนกันแน่
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอขี่รถจักรยานยนต์มานะฮะแล้วรถล้ม
แล้วเธอก็ตะโกนโหกเวกโวยวายหาว่าหมามันวิ่งตัดหน้าจนรถฉันล้ม
จนฉันบาดเจ็บเจ้าของหอพักซึ่งเป็นเจ้าของหมาใช่ไหม

แต่เรื่องนี้เจ้าของหอพักงัดภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาเลย
บอกว่าคุณผู้ชมจ๋าดูนะครับว่าหมาของเจ้าของหอพัก
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปในวงจรปิดนะครับ
หมาวิ่งตัดหน้าไหม ตัดหน้าไหมคุณ หมาตัดตรงไหนหมามันหลบให้ด้วยอะ
หมางง เธอสิพุ่งไปไปหาหมาแล้วเธอก็เสียหลักล้มเองนะ แล้วจะโวยวายว่าหมาวิ่งตัดหน้าได้ยังไง
ไม่ใช่ หมามันอยู่นิ่ง เออมันยังงงเลย หมามันยังทำหน้างงเลย
มอเตอร์ไซค์พุ่งมามอเตอร์ไซค์พุ่งมาถ้าหมาพูดได้หมาบอกว่าโอ้ยเขามามาชนผมมากกว่าเออ
นะครับนี่นะฮะเป็นคลิปที่เจ้าของหอพักคือคุณสุประพามาบัณฑิตอายุสามสิบสองปีเนี่ย
เอามาเปิดเผยกับสื่อนะฮะเพราะว่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าหอพัก
ในพื้นที่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
แต่ทีนี้ผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่มอเตอร์ไซค์ล้มเนี่ยทำท่าเดินกระโผลกกระเพกนะครับ
แล้วก็หาว่าหมาตัดหน้าแล้วเธอบอกว่าฟันหักด้วย
ฟันหักซี่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับแล้วก็กำฟันไว้อยู่ในกำมือเนี่ยนะฮะ
แล้วบอกเจ้าของหอพักต้องรับผิดชอบนะฟันฉันหักนะเพราะหมาเธอตัดหน้าเนี่ยนะฮะ

ตอนแรกเจ้าของหอพักก็เป็นห่วงนะถามถ่ายกันก่อนนะครับ
คือตอนแรกที่บอกว่าฟันหักทีแรกก็กลัวเลือดจะแบบไหลออกมาอะไรมากมายหรือเปล่า
แต่สรุปไม่ใช่ฟันจากปากเจ้าของหอพักบอกแบบ

เหมือนฟันปลอมที่ถือไว้ในมือเพื่อเอามาเรียกค่าเสียหาย

ไม่รู้ว่าเป็นฟันปลอมที่เขาแปะไว้แล้วแบบมันหลุดออกมาหรือเปล่า
นั่นสิฮะเอางี้ฟังเสียงของเจ้าของหอพักเจ้าของสุนัข
ก็คือคุณสุปภานี้หน่อยนะฮะ
กลายเป็นว่าเขาเป็นคนพุ่งมาชนหมาเราเอง
เราก็เลยบอกว่าอ้าวพี่พี่เป็นคนมาชนหมาหนูนี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ทำไมพี่บอกว่าหมาหนูไปตัดอะอะไรอย่างเงี้ย
สงสัยพี่คงตกใจพี่เลยพูดผิด
เราก็เลยขอดูว่าไหนขอดูฟันพี่หน่อยว่าฟันที่หักอะหักกี่ซี่
เขาแบมือมาเป็นฟันปลอมที่มีแบ็คเก็ตนะคะซี่เดียว
ที่เดียวที่เราไปใส่ใส่อะอ่าแล้วบอกอ้าวนี่มันฟันปลอมแล้ว
ทำไมถึงเป็นฟันปลอมแล้วพี่จะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาเลยบอกอุ๊ยสงสัยพี่อะกลัวพี่ตกใจเองพี่เลยขับเป๋ไปชนหมา
พี่ไม่เอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยกลับเลยแบบพี่กลับแล้วนะฝนจะตก
เขาก็กลับบ้านผิดทิศผิดทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวางงไปหมด
สุดท้ายนะคุณคือตอนแรกแล้วเจ้าของหอพักงงแต่สุดท้ายคนที่บอกว่างงเอง
ก็คือพี่คนนี้ที่มอเตอร์ไซค์ล้มเนี่ยนะฮะแต่ว่าเจ้าของหอพักเนี่ย
เอามาเตือนไว้แบบนี้ว่ามองไปอีกทางนึงนะ อาจจะเป็นมิจฉาชีพ
ที่แกล้งเรียกค่าเสียหายอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าพี่เห็นคลิปตัวเองว่ารถล้มแบบนี้
ถ้าพี่อยากจะชี้แจงนะถ้าพี่ไม่ใช่มิจฉาชีพพี่อยากจะบอกว่ามันเสียหลักเอง
พี่ก็ตกใจพี่เลยไปชนหมาเองหรือไงพี่ก็สามารถที่จะขอไทยรัฐออกข่าวได้นะ
ค่ะ จะได้เข้าใจด้วยนะคะ